คุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปหาของดีของอร่อยกันดีกว่า
บอกเลยว่าเป็นยำที่มันแซ่บแสบถึงสวง

เขาบอกว่าแซ่บแซ่บมาก
โอ้โหไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่หรือแม้แต่ซีฟู้ดก็มีขายนะ ราคาเท่าไหร่
บาท โอ้โหไปถามเจ้าของก็คือคุณวิไลศรีเขมวงหรือว่าคุณออย
อายุสามสิบสองปีเจ้าของร้าน
ผันตัวจากการเป็นแม่บ้านนะ
มาเป็นนักธุรกิจ

มีชื่อว่าร้านแสนแซ่บหมูปลาร้าและยำยี่สิบบาท
ขายอยู่ที่ไหนอยู่ที่ถนนเพชรเกษม
แยกเจดีหักอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ใกล้ๆนี่เอง
คุณวิรัยศรีนะครับเจ้าของร้านก็เล่าว่าจากเดิมเนี่ยเป็นแม่บ้านนะ
ก็ช่วยคุณแฟนดูแลกิจการอู่ซ่อมรถ

ก็ทำให้ธุรกิจอู่ซ่อมรถก็ประสบปัญหานิดหนึ่ง
ก็เลยอยากจะแบ่งเบาภาระคุณสามี
เมื่อปีที่แล้วเปิดร้านหมูปลาร้าเป็นร้านเล็ก
แล้วก็ลูกค้ามาทานก็ถามถึงเมนูยำด้วยไง
หมูปลาร้าบางทีทานกับผักมันก็อร่อยอยู่แล้ว

แต่บางทีถ้าเกิดมียำมีส้มตรงส้มตำแบบนี้ด้วย

มันจะครบจบในที่เดียว

ใช่ครับเธอจึงคิดเมนูยำขึ้นมาด้วยนะครับ
แล้วก็บอกเลยนะว่าแหมถ้าขายในราคาเท่าเทียมกับคนอื่น
เดี๋ยวมันจะไม่ดึงดูดใจลูกค้า

เก้า ใครหลายคนก็ได้รับผลกระทบถูกไหม
ก็เลยขายมันทุกเมนูยี่สิบบาท
โอ้โหราคาย่อมเยาว์

ยำปูสด ยำกุ้งสด ยำปลาหมึก ยำหมูย่าง ยำหอยนางรม ยำแซลมอน
เอาไปเลยคนละยำมาค่ะคุณ
ก็จะได้กลายเป็นคนละ

แต่ร้านนี้สิ่งหนึ่งที่เขายืนยันการันตีคืออะไร

แล้วก็อร่อยแถมบริการดีนี่ราคาประหยัดด้วย
ย้ำอีกทีแล้วกันว่าร้านนี้ชื่อว่าร้านแสนแซ่บหมูปลาร้าและยำยี่สิบบาท

ลูกค้าที่มาอยากจะจองโต๊ะก่อนก็โทรไปเลย ศูนย์ แปด สี่
สั่งจองได้ตั้งแต่ช่วงเจ็ดโมงเช้าเลยนะไปจนถึงสิบโมง
คือบอกเขาไว้ก่อนไงว่าอยากจะกินอะไรอยากจะนั่งตรงไหน
เพราะว่าลูกค้าเยอะ ใช่ครับ คนเยอะจริง
แบบนี้ละกัน ลองไปทานกันดูอุ้ยอิจฉาคนจังหวัดราชบุรีจริงๆ
นี่ไงเสาร์อาทิตย์เราก็หาเวลาไปทานได้นะยี่สิบบาทก็ทำให้เราแซ่บได้หลายยำเลย

เอาหลายยำก็ได้ค่ะเพราะดิฉันชอบทานยำนะคะ